มาดูต่อกันที่ภาพยนตร์ร่วมกันสร้างดีกว่า
สำหรับแดนมังกรแล้วก็เมืองไทยนั่นเองค่ะ
ซุปตาเมืองไทยอย่างน้องนนกุลก็ไปร่วมเล่นกับเขาด้วยนะจ๊ะ
นนกุลนะคะแล้วก็ฝั่งบ้านเขาเนี่ยนะคะ
เซิงอี้หลุนค่ะหรือว่าปีเตอร์เอามาประชันฝีมือกันค่ะ
และนอกจากนี้ก็เสริมทัพกันด้วยใบเตยสุวพิษ
ใบเตยสุวพิษเนี่ยแฟนพี่ปั๊บโปเตโต้แล้วก็พี่โจ๊กโซคูนะคะ
เรื่องนี้ผ่านฝีมือการกำกับของผู้กำกับชาวไทย
พักขพลเลิศวชิระภัยบูลนั่นเองค่ะ
ฉายในไทยแล้วก็จีนช่วงปลายปีนี้นะคะอดใจรอกันนิดหนึ่ง
นำเสนอเรื่องราวของสองเพื่อนรักต่างสัญชาตินะคะ
ที่สุดท้ายแล้วต้องมาร่วมมือกันพลิกวิกฤตครั้งนี้ให้สำเร็จจงได้
แต่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไรก็ต้องไปลุ้นกันในภาพยนตร์นั่นเองนะจ๊ะ
แต่แอบภูมิใจนะคะเพราะว่าได้เห็นน้องนนกุลในหนังจีนด้วย